แม่ฮาย ฮายอภพร

พรคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้
บ่แมนภาษาอีสานบ่แมนภาษาใต้

ใครที่ยังไม่มีเลขเด็ด

ดิฉันไปบ้านพี่ฮายมาเมื่อวานนี้อย่างงงกับการแต่งตัวของดิฉันปล่อยผ่านไป
เชอรี่ทำสกู๊ปพิเศษคุณผู้ชมรอดู เอาเรื่องมูก่อน เดี๋ยวเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนนะ ลอตเตอรี่จะออกแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะรวยกันแล้ว
ใช่ไหมคะก็ต้องไปหาตัวแม่ถึงบ้านเลยคุณผู้ชมค่ะปกติพี่ฮายเขาชอบพูดติดปากถูกไหมงวดนี้ไม่โบ งวดนี้ก็ไม่ เออไม่โบ
แน่นอนคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เชอรี่เป็นตัวแทนหมู่บ้านไปหาพี่ ฮายถึงบ้านเลยพี่ฮายบอกว่าปกตินะทุกงวดเนี่ยพี่เนี่ยนะจะจุดเลขเนี่ยจุดธูปเนี่ยใกล้วันออกสลาก และเวลาก่อนจุดนะมีเคล็ดลับ ค่ะ ค่ะ
บอกเลยบอกเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านว่างวดนี้ขอให้ลูกมีโชค
คมีลาบเพราะเชื่อว่าเจ้าที่บ้านหลังเนี้ย

ตั้งแต่ย้ายเข้ามาปีกว่านี้นะ

สวยมากคุณผู้ชมอาจจะเป็นยังไงไปฟังเคล็ดลับแม่ฮายกันหน่อยจ้า
ใกล้วันแบบนี้แล้วตัวเลขมีไหม

จุดทงจุดทูปเห็นปกติชอบจุด

ให้เลขที่ที่จะออกวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนนี้นะคะ
ขอให้ทุกคนที่เห็นเลขนี้ขอให้โชคดีทุกคนเลยนะ คะ ค่ะ

เฮ้ยก็โอเคสองตัวกี่ใบ

อายเขาอายเขาอายเขา

เดี๋ยวก่อนนะเราเนี่ยถูกสุดได้เท่าไหร่นะ

แล้วเชอรี่ก็ไม่รอช้าคุณผู้ชมค่ะ
เลือกทูปตัวเลขคนละอันกับแม่ฮายทันทีนะ

เลขที่ออกมาเนี่ยของแม่ฮายจุดปุ๊บคุณผู้ชม

นี่หนึ่งมา คู่กันมาเลย
แต่ว่ามันคุ้นนะที่เราเคยนำเสนอข่าวที่ผ่านมาเนี่ย
เกาหัวแกกเนี่ยมันคุ้นที่ไหนนะ เอากดไว้

เมื่อวานนี้ระหว่างรอทูบจากตัวเลขจุดไปเนี่ยคุณผู้ชม
นั่งคุยทานข้าวกันแบบเพลินเลย

เอ้า ตกใจวางช้อนกันแทบไม่ทัน
วิ่งไปดูหน้าบ้านกันกรูกันไปคุณผู้ชมค่ะ
ไปเจอกับระคังหน้าบ้าน
คือแม่ฮายเนี่ยแขวนแบบว่าเรียกทรัพย์นี่เนี่ยละครั้งแบบนี้คุณผู้ชม
แวนไว้หน้าบ้านตามความเชื่อเรื่องห่วงจุ้ยแบบรับทรัพย์รับลม

แม่ฮายบอกสะดุ้งเฮือกเลยแบบไม่อยากนึกว่ารถจะเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะ
สงสัยแม่พี่ฮายบอกว่าแม่ย่านางอยากให้เปลี่ยนป้ายแล้วละมั้ง

อยากให้เปลี่ยนเป็นป้ายขาวแล้วเพราะว่าตอนนี้ใส่ป้ายแดงอยู่
ป้ายแดงเนี่ยฮอนกฮูกสี่ศูนย์สองสองกรุงเทพมหานครนะฮะ
ส่วนป้ายขาวที่รอกำลังจะเปลี่ยนอยู่เนี่ยคือ

เออเอาอีก ตีได้หลายอย่างนะ

ก็สวยแม่บอกว่าสงสัยงวดนี้ออกป้ายทะเบียนรถซะแล้วละมั้ง
นี่แอบถามเมื่อวานพี่ฮายตกลงให้หนูโฟกัสเลขทูปหรือหนูโฟกัสเลขทะเบียน

นี่คนจริงคิดเยอะกว่าเดิมเลยทีนี้
ยังไม่หมดคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
พี่ฝนธนสุนทรก็ไปไหว้พระทำบุญพร้อมขอโชคลาภมาเหมือนกัน
เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปที่วัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เอาไปเลยสบายเจ็ดสีเจ็ดศอกน่ะไปถวายให้กับยักษ์แม่ใหญ่
ตัวนี้องค์นี้นะคะท่านอยู่ภายในวัดหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยเคยมาขอพรจากยักษ์แม่ใหญ่
แล้วประสบความสำเร็จสมหวังดั่งใจเลย
รวมไปถึงขอโชคลาภจากยักษ์แม่ใหญ่ด้วยเอามาฝากนักเสี่ยงโชคกัน
ล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคได้เลขมา
แปด หนึ่ง สาม เลขเลขพี่ฮายเป็นไง เออนะฮะ เมื่อกี้ไงหนึ่งกับแปด สาม
ขอบคุณพี่ฝนแล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะ
ส่งคลิปพิเศษนี้มาให้บันเทิงไทยรัฐของเราค่ะ
เป็นว่าพรุ่งนี้ทุกคนรวย
ติดตามได้ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีคุณผู้ชมค่ะ